สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของงานอีเวนต์อาจจะซาซาลงไปบ้าง
แต่ว่าตอนนี้งานอีเวนต์ของเรากลับมาคึกคักคึกคลื้นอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
และต้องบอกว่าซุปตาแถวหน้าในบ้านเราเนี่ยก็เดินหน้า
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องกันดูซิว่า
ซุปตาแถวหน้าในบ้านเราเนี่ยเขามีค่าตัวประมาณคนละเท่าไหร่กันบ้าง
นี่กลับมาคึกครื้นอีกแล้วนะคะ ใบตองแหล่งข่าวประชาสัมพันธ์ผู้เลือกเฟ้นซุปตาออกงานอีเวนต์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าที่หนึ่งในใจตลอดการมางานไหนทัพนักข่าวแห่มาครบทุกสำนักยัง คงเป็นคุณแม่ของเราพี่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะคะที่สนค่ะ แน่นอน ค่ะ
ตลอดด้วย ตลอดจริงมาดูฝ่ายชายกันบ้างนะคะตัวท็อปก็มีทั้ง
ณเดชน์มาริโอมากปรินเจมส์จิรายุบี้สุกฤตเวียสุกลวัฒน์
และพี่ป้องนวัดนะคะนอนมาที่ราวสองแสนบาทจ้า
นี่ก็ไม่ธรรมดาทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผสมปะปนกันไปแต่ฮอต
เบอร์แรงแล้วก็มีงานละครให้เราได้ติดตามตลอดนะไม่รู้แบ่งเวลากันยังไง
ไม่รู้เก็บเงินที่ไหนดีกว่า ส่วนทัพนางเอกที่ไต่อันดับความฮอตถูก
จัดให้เป็นท็อปเกรด A ไม่ใช่ก๊อปเกรด A นะ ท็อปเกรด A ไม่ว่าจะเป็นยาย่าคิมเบอรี่ มากกี้แต้ว
มิวเบลล่ามินพิชยาขวัญอุตสามณีและใหม่ดาวิกาค่ะ
ประมาณราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทจ้า
โอ้โหแสนอัพทั้งนั้นเลยนะคุณนะ
แต่หากเป็นตัวรองแต่มีประเด็นฮอตเวอร์มาเมื่อไหร่
ก็มีอะไรให้นักข่าวพูดคุยอยู่เสมอ
ก็มีนะคะทั้งดิวอริสราควงคู่มากับเพื่อนสนิทเลย
กิ๊บสุมนทิพย์เมพิชชนาธิ์เอสเตอร์สุปีรีลา
ส่วนฝ่ายชายที่ก็เนื้อหอมไม่แพ้การมีอีเวนต์มารุมมาตุ้มนะคะ
ก็มีทั้งดีเจพุทธพุทธิชัยค่ะช้อนจินดาโชธบี้ทัศภาค
คือกลุ่มนี้เนี่ยจัดอยู่ในเรทหนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

ถูกต้องค่ะจริงแล้วตัวเลขเหล่านี้นะคะแค่ประมาณเอาไว้
ก็มีทั้งบวกลบไปกว่านี้ด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่กับทางผู้จัดงาน

ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าใครกำลังถามถึงคุณแม่ชมพู่อารยาของเรา
หายไปไหนทำไมหลุดโผล่ไปได้อย่างไร

คุณชมพู่อารยาตอนนี้เนี่ยเธอจะออกงานเฉพาะงานที่ตัวเอง
เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นงานโชว์ตัวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะได้รับแล้ว

ยิ่งช่วงนี้เนี่ยกำลังจะมีน้องด้วยก็ต้องดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ใช่แล้ว